มีภาพจากวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่ารถกระบะคันหนึ่งกำลังจะยูเทิร์น
แล้วปรากฏว่ามีวัยรุ่นเป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์มากันสามคัน
ทีนี้วัยรุ่นเอาปืนมามายิงใส่รถกระบะค่ะ
ทำให้คนในรถกระบะเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย
เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชม
จังหวะนี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเย็นเมื่อวานนี้
ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่จับภาพไว้ได้เลยนะคะ
เห็นรถกระบะแล้วเห็นรถจักรยานยนต์ลายล้อมอยู่
นะฮะ ใช่ค่ะนี่ตำรวจเขาได้รับแจ้งแล้วเห็นไหม
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมีวัยรุ่นยิงปืนเข้ามานะคะ
แล้วคือมันแป๊บเดียวนะ หลังจากนั้นมอเตอร์ไซค์ทั้งสามคันก็ครับ
ก็ขับหนีไปอะ เนี่ยค่ะ
คือยิงใส่รถกระบะแล้วนะฮะแล้วก็คนที่นั่งโดยสารมาในรถกระบะเนี่ย
ก็ลงมาที่จะเอาเรื่องบรรดากลุ่มวัยรุ่นทั้งหลายแหละนะ

ใช่คนที่นั่งข้างคนขับในรถกระบะค่ะเสียชีวิต
ซึ่งตำรวจได้รับแจ้งนะคะตอนประมาณห้าโมงครึ่งเมื่อวานนี้
ทางรองสารวัตรสอบสวนสพเมืองยะลาได้รับแจ้งว่ากลุ่มวัยรุ่น
ขี่มอเตอร์ไซค์มากันสามคันมาประมาณนักสิบคน
ซึ่งเขามีอาวุธด้วยเป็นปืนยังไม่รู้ชนิดยังไม่รู้ขนาด
ยิงใส่รถกระบะแล้วเหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บ
มีคนเสียชีวิตเกิดขึ้นตรงแยกเตาปูนจุดยูเทิร์นหนึ่ง
ที่ตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะ ครับ
ทีนี้พอตำรวจสพเมืองยะลาไปถึงจุดที่เกิดเหตุ
ก็เจ้าหน้าที่เขามีการวิทยุเพื่อสกัดจับคนร้ายแก๊งนี้
ก็คงใช้เส้นทางนี้หลบหนีไปค่ะ
แล้วจากการสอบสวนคนที่อยู่ในรถกระบะเนี่ยนะ
คือเขานั่งมากันสี่คนมาจากแยกเตาปูนจะเข้าตัวเมืองยะลา

วัยรุ่นเนี่ยมากันสักสิบคนขี่มอเตอร์ไซค์มาสามคัน
แล้วในกลุ่มนั้นคุณมีผู้หญิงอยู่ด้วยนะ
ผู้หญิงเป็นคนส่งปืนให้กับผู้ชายในกลุ่ม
แล้วผู้ชายในกลุ่มเนี่ยเอาปืนนั้นยิงใส่รถกระบะ
ไปดูที่รถกระบะค่ะมีรอยกระสุนตรงประตูหน้า

แล้วในนั้นผู้โดยสารที่นั่งอยู่ข้างคนขับ
คือนายฮามาสุกรีป๊ออีแตอายุยี่สิบห้าปีเนี่ย
โดนยิงที่บริเวณหน้าอกเสียชีวิตนะคะ

ก็คือนายอารฟัฐสาและอายุ ยี่สิบห้า ปี
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงยังรู้สึกตัวอยู่
ทีนี้ในจุดที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ไปเจอปลอกกระสุน ครับ

แล้วคนร้ายที่มาเนี่ยมากันรถมอเตอร์ไซค์สามคัน

กลุ่มวัยรุ่นเขาก็มุ่งหน้าไปทางสามแยกบ้านเนียง

แล้วก็ตรวจสอบไปไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะมีเรื่องกันมาก่อนนะฮะ

ขับไล่ล่ากระบะจนมาจอดจุดนี้
วัยรุ่นก็ยิงใส่รถกระบะนะฮะ
คนนั่งโดยสารด้านหน้าเสียชีวิตขาดที่

ก็เลยลงมาวิ่งไล่แก๊งรถจักรยานยนต์
เกิดการวิ่งไล่กันแบบนี้นะครับ
แล้วคนขับรถกระบะพยายามทั้งถอยหนีแล้วก็เดินหน้าไป

จะเห็นว่ารถกระบะเนี่ยพอขับพุ่งไปแล้วเนี่ย
ลักษณะเสียหลักอยู่ตรงเกาะกลาง
เพราะคนขับถูกยิงได้รับบาดเจ็บ

เหตุการณ์นี้ตำรวจต้องคลี่คลายคดีให้ได้นะฮะ

รถกระบะที่มีคนขับเป็นคนเจ็บถูกยิงแล้วนะ
เขาก็ไปเสียหลักตรงเกาะกลางตรงนั้นเหมือนกัน
แล้วก็วิ่งไล่กันหมดนะฮะวิ่งหนีกันหมดด้วยนะฮะ
เดี๋ยวให้ตำรวจตามตัววัยรุ่นแก๊งนี้มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะคะ